ระบบการเลือกตั้งสสปีหกหกไม่วุ่นวายซับซ้อนเหมือนปีหกสอง
ใช่ไหมอ่าเรามีบัตรสองใบชัดเจนเขตกับปาร์ตี้ลิสต์
ไม่ต้องมาจัดสรรปันส่วนผสมปัดศกปัดเศษอะไรต่างนานา
ถึงเวลาไปบอกโอ้โหหมุบหมับอะไรกันในสภาโหวตเลือกนายกอีก
แต่ถ้าฟังจากอาจารยุทธพร อาจารยุทธพรบอกว่า หรืออาจารย์วริชิตก็บอก
ระบบการเลือกตั้ง ที่มันควรจะสะท้อนว่า ประชาชนเลือกพรรคไหน
โดยเห็นจากสสหรือเขตหรือปาร์ตี้ลิสต์หรือแคนดิเดตนายกที่เขาส่งมา
แต่ถึงเวลาไปโหวตกันในสภา อืมอีกเรื่องหนึ่งก็ได้
คุณจะได้นายกของพักคุณที่คุณต้องการหรือเปล่า
แคนดิเดตนายกที่พักเขาเสนอมา

ในภูมิทัศน์ในความคิดของประชาชนณปัจจุบันเนี่ย
มันเปลี่ยนจากปีหกสองไหมฮะเขามองกันยังไงฮะ
คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าโครงสร้างการเมืองมันไม่เปลี่ยน
เพราะอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะครับว่ารัฐธรรมนูลปี หกสิบ เนี่ยมันออกแบบ
ดีไซน์ให้รูปโฉมการเมืองมันเป็นอย่างนี้
นั่นก็คือการที่ทำให้โครงสร้างระบบรัฐสภานั้นบิดเบี้ยว
บิดเบี้ยวยังไงบ้างก็อย่างที่เราคุยกันนะครับ
เสียงประชาชนเข้ามาไม่ได้บอกว่าจะตามนั้นนะ

ไปจัดตั้งรัฐบาลนั่นคือเกมจัดตั้งรัฐบาลอีกเกมหนึ่ง
ซึ่งต้องมีสวอีก สวเข้ามาด้วย

ซึ่งก็คือการการเลือกนายกให้ไปจัดตั้งรัฐบาลนั่นแหละ
และนั่นก็จะเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์การเมืองกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

คือพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในระบบรัฐสภา

นะอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งของความบิดเบี้ยว

แกนหลักรัฐบาลชุดปัจจุบันคือพลังประชารัฐ
ปกติพักแกนหลักรัฐบาลนี้ใครก็ต้องอยากจะลงสอสอ
คือตักกะเหตุผลมันไม่เป็นอย่างนั้นไปหมด
นะนี่คือ สองสาม ตัวอย่างที่ยกให้ฟัง
เพราะผลของรัฐธรรมนูลปีสองห้าหกศูนย์เนื่องจากอะไร
จากว่ารัฐมนูลเนี่ยก็ทำให้เกิดลักษณะของพรรคการเมืองแบบพลังประชารัฐขึ้นมา
ซึ่งไม่มีฐานทางอุดมการพอไปถึงจุดหนึ่งก็ไปต่อไม่ได้
ก็เช่นเดียวกันกับระบบเลือกตั้งจัดสรรปันส่วนผสม
พอไปถึงจุดหนึ่งก็ไปต่อไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนมาสู่ระบบบัตรสองใบแบบคู่ขนาน
นี่ก็คือสิ่งที่มันยังคงอยู่นะครับในเชิงโครงสร้าง
อาจจะมีการเปลี่ยนในเรื่องระบบเลือกตั้ง
ซึ่งถามว่าจะส่งผลถึงการแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ไหมไม่ได้ครบถ้วน
สำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ